ดำเนินคดีกับขบวนการค้ายาเสพติดเครือข่าย

ส่วนเบนท์เรสซิ่งเตรียมเข้าให้ปากคำกับเจ้าที่อีกครั้ง ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์นี้ค่ะ
ความคืบหน้าการขยายผลยึดทรัพย์เครือข่ายนายไซสนะแก้วพิมพา
ผู้ต้องหาคดีค้ายาเสพติดรายสำคัญ
หลังตำรวจปราบรามยาเสพติดเปิดยุทธการ
ชยสยบภัยรี หกสิบทับหนึ่ง และ หกสิบทับสอง
เข้าตรวจค้นยึดทรัพย์บุคคลที่เกี่ยวข้อง
จนจับตัวนายนัทพลนาคคำหรือบอย
เครือข่ายยาเสพติดของนายไซสนะ
แล้วก็ติดตามอายัดรถลัมโบกินี่ของนาย
อัครกิจวรโรเจริญเดชหรือเบนท์เรสซิ่ง

นายสิริญญาสิทธิชัยเลขาธิการ
คณะกรรมการป้องกันและปรับรามยาเสพติด
หรือปปศบอกว่าคณะทำงานร่วมสามฝ่าย
เสนอให้อายัดบัญชีเงินฝากบุคคล
ที่มีความเชื่อมโยงกับในบอย
นอกเหนือจากทรัพย์สินจำนวน สิบสอง รายการ

คือจะอายัดเพิ่มอีกนะคะประมาณ สี่ถึงห้า บัญชี
และเตรียมสอบปากคำในบอยเป็นครั้งที่สอง
ในวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง กุมภาพันธ์นี้
ส่วนเบนท์เรสซิ่งนัดหมายให้เข้าชี้แจง
เรื่องทรัพย์สิน ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ค่ะ
เพื่อนำคำให้การมาเปรียบเทียบ
ว่ามีความสอดคล้องหรือขัดแย้งกัน

สินบางส่วนของในบอยมีความเชื่อมโยง
ถึงบุคคลอีกประมาณ หกถึงเจ็ด คน

แต่ยังไม่สามารถเปิดเผยรายละเอียดได้
ซึ่งในวันนี้ตำรวจปราบรามยาเสพติดได้ติดตาม
เครือข่ายของในบอยยึดยาบ้ากว่า สองแสนเจ็ดหมื่น เมตร
ยาไอซ์สิบหกกิโลกรัมเคตามีนสามกิโลกรัม

ประกอบไปด้วยเยาวชนชายอายุ สิบเจ็ด ปี
นายธิวากรปานจันดีชาวจังหวัดสมุทรปราการ
และนายนัทพงศ์ทองสุกชาวจังหวัดร้อยเอ็ด
ผู้ต้องหากลุ่มนี้เนี่ยเป็นเครือข่ายของเจ๊หมวย
ในเครือข่ายของนายนัทพลนาคคำหรือบอย
เครือข่ายของนายไซสนะที่ถูกจับไปก่อนหน้านี้
เจ๊หมวยเนี่ยนะคะทำหน้าที่กระจายยาเสพติด
ส่งต่อไปให้ลูกค้าในกรุงเทพฝั่งทนปริมณฑล